สำหรับการย้อมผ้าในช่วงนี้นะคะ
หลายคนนี้ย้อมผ้ารวมทั้งไปใช้บริการตามจุดต่าง
น้ำที่ได้จากการย้อมผ้านี่เขาบอกว่าเป็นน้ำที่ค่อนข้างเสีย

ต้องมีวิธีการที่ดีด้วยนะ
ใช่ค่ะทำให้นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพชายา
จังหวัดสุราธานีนะคะประดิษฐ์เครื่องบำบัดน้ำเสีย
จากการย้อมผ้าขึ้นมาค่ะและได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ตามที่รัฐบาลมีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นศูนย์กลางการฝึกสอนและย้อมผ้าสีดำให้แก่ประชาชน
และจากการดำเนินการกิจกรรมดังกล่าวนะคะ
ก็จะทำให้มีน้ำเสียจากการย้อมผ้าค่ะ
หากไม่มีวิธีบำบัดที่ดีก่อนปล่อยลงแหล่งน้ำ
อาจจะทำให้เกิดมลพิษได้นะคะ
นักศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพชายาสุราธานีค่ะ
โดยการนำของนายสุภาชัยจันประดิษฐ์อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ
ค้นประดิษฐ์ถังบำบัดน้ำเสียขึ้นมา
ใช้อุปกรณ์ในพื้นที่นะคะเช่นฟางข้าวผักตบชวาสับ
พร้อมกับผสมกับถ่านกำมันและก็หินดินดาน
เป็นอุปกรณ์ในการบำบัดน้ำเสียนะคะ
ทำให้อุปกรณ์เหล่านี้ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับจังหวัดด้วยนะคะ
และตอนนี้กำลังปรับปรุงเข้าสู่การแข่งขันระดับภาคต่อไป
ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการและก็หน่วยงานที่ย้อมผ้า
ได้ใช้การบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ
และนำน้ำกลับมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ต่อด้วยนะคะ

แต่ว่าตอนนี้หลังจากนี้ก็จะมีการพัฒนาต่อไปค่ะ